โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยนะยังไง

บ้านของคุณนิวส์นาว
ศรีสะเกดเนี่ยนะเขาบอกว่ามีอยู่จุดจุดหนึ่ง
ที่เขาพบกับตะเคียนทอง
โอ้โหเป็นตะเคียนทองที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถามใจดูไปดูกันดีกว่าครับ
นี่เลย เขาบอกว่าบรรยากาศแน่นมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไหนไหน
กับการไปขอโชคตะเคียนทองศักดิ์สิทธิ์
เป็นตะเคียนยักษ์ที่ตั้งอยู่ภายในสำนักสงฆ์บ้าน
ม่วงหนองยาว ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
ชาวบ้านเขาเรียกที่นี่ว่าอะไรรู้ไหม

เขาเรียกว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองยี่สิบโคนต้น

ใช่เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ตะเคียนต้นนี้เป็นตะเคียนที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่
เป็นตะเคียนที่ให้โชคก็เลยมากราบไหว้กัน
เพ่งเล็งมาดูขอโชคขอลาบและแน่นอนแทบจะทุกคนต้องพามาด้วยก็คือ

ไม่ใช่น้องแป้งแต่เป็นกระป๋องแป้ง
เอามาถูไถนี่แหละครับมาลูบคำเผื่อจะเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น
เนี่ยแบบนี้ตามภาพที่เห็นเลย
แล้วบางคนก็ช่วยเหลือด้วยการถ่ายรูปเอาไว้ให้ดูเป็นที่ระลึก
จะได้ส่งต่อไปให้กับญาติพี่น้องคนที่รักคนที่เป็นญาติสมิท
มิตรสหายได้ดูกันไปด้วย
อย่างว่าแหละมันเป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่การที่ไปถูไถการไปถ่ายเอาไว้แบบนี้เขาก็เชื่อนะครับ
ว่าต้นตะเคียนมันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยต้องไปถูเพื่อเปิดมันออกมา
คุณจะเห็นเขาว่ากันอย่างนั้น เห็นอะไร ดิฉันเห็นแล้ว เห็นว่าข้างล่างเขียนเจ้าแม่สบายทองอะไรสักอย่าง เป็นชื่อ อ๋อ คุณนิตาดีจริง

คือชาวบ้านแถวนั้นพอเขาไปกันเยอะเขาก็คุยกัน
ต่างคนก็เห็นเป็นไอ้นู่นเห็นเป็นไอ้นี่
เลขนั้นเลขนี้ทะเลาะกันไป

เขาไม่ทะเลาะกันบางทีเขาช่วยกันนะคุณนะ

เขาช่วยกันนะบรรยากาศเป็นไงเออเขาจะช่วยกันนี่ไงตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เออดูอย่างนี้อย่างนี้นี่เห็นไหมนั่นเห็นไหม

มันถึงจะแบบว่าสัมผัสได้ครบรส

มันเหมือนเป็นการประชุมบางอย่าง
แล้วพยายามหาข้อตกลงกันให้ได้

แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้
ก็คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ ใหญ่เนอะต้นใหญ่ตะเคียน

ยิ่งแบบเอาแป้งไปโรยแล้วเห็นชัดเลย
เก่าแก่มากเพราะว่าดูจากลายของไม้
มันก็จะบ่งบอกอายุได้นะคะ
เคียนก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์แหละ
ในสมัยก่อนใช้ทำเรือใช้ทำอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
ก็มีประโยชน์นะจริงเราพูดถึงในเรื่องของสมัยโบราณ
ที่เราต้องใช้ไม้ต่างในการแบบว่าเป็นแบบภาษณะนำ

ทุกวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแล้วหนึ่งหายากด้วยนะคะ

ถูกต้อง ลูกหลานคนรุ่นใหม่ก็ดูเอาไว้